หน้าเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีพนักงานร้านสะดวกซื้อเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คลอดลูกอายุเพียงหนึ่งขวบ
เสร็จปุ๊บก็ไปทำงานระหว่างที่คลอดลูกก็มีการจ้างคนข้างบ้าน

ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยก็เดินทางไปทำงานที่ร้านที่เคยทำ
แล้วก็เอาลูกไปให้คนข้างบ้านเลี้ยง
สักพักโทรมาบอกว่าลูกเนี่ยกินเทียนไขเข้าไปติดคอตาย
แม่ก็ตกใจก็เดินทางไปดูศพลูกด้วยความเสียใจร้องไห้ร้องห่ม
สุดท้ายคนเลี้ยงเนี่ยสารภาพแล้วว่า

แต่เด็กกินกาวลาเทคเข้าไป
แล้วมันแข็งคาคอหายใจไม่ออกตาย

แล้วก็ยอมรับว่าเขาดูแลเด็กไม่ดีเอง

เมื่อวานนำเสนอข่าวไปยังไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
แต่ล่าสุดพูดความจริงออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
แม่ของเด็กคนนี้ชื่อว่านางสาวพรชิตาสิงอ่อนนะ
เป็นแม่ของเด็กชายยศเฉลิมสิงอ่อนหรือว่าน้องปกสา
บอกกับตำรวจบอกว่าเธอทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อสาขาใกล้บ้าน
ทำงานกะเช้าออกตอนเย็นก็ไม่ได้มีเวลาเลี้ยงลูก

ชื่อว่านางสาวอัญชาลีประมูลอายุสามสิบห้าปี

มาเจอตอนเย็นเสียชีวิตแล้ว
เขาบอกว่าจริงเขากับคนข้างบ้านสนิทกันนะ
เลี้ยงน้องปกสามาตั้งแต่สามเดือนครับ
ก่อนเกิดเหตุเอาลูกชายก็ไปส่งให้เลี้ยงตามปกติก็เพื่อนบ้านกัน
ช่วงเกิดเหตุน้องปรึกษาเขาว่าบอกว่าเล่นอยู่ในบ้านของพี่เลี้ยง
แต่จังหวะที่พี่เลี้ยงไม่ได้อยู่ดูแลแบบใกล้ชิดด้วยความไร้เดียงสาคุณผู้ชม
น้องก็ไปเห็นกระปุกกาวลาเทคควักเข้าปากไป
คือไอ้กาวนี้คนเลี้ยงเขาวางไว้ที่พื้นไม่รู้เอาทำอะไรเหมือนกัน
น้องควักกินเข้าปากไปแบบนี้ฮะแล้วสักพักหนึ่งกาวมันแห้งติดคอ
มันก็หายใจไม่ออกเด็กอายุแค่ขวบเดียวมันทำอะไรไม่ได้
กว่าพี่เลี้ยงจะมาเห็นน้องก็หมดสติเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็พาไปถึงโรงพยาบาลมันก็ไม่ทัน
หลังเกิดเหตุพี่เลี้ยงเนี่ยโทรไปหาแม่น้องปกสาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้บอกความจริง
บอกว่าน้องปกสาเนี่ยกินเทียนไขเข้าไปมันติดคอตาย
สุดท้ายเค้นไปเค้นมาสารภาพน้องไม่ได้กินเทียนค่ะ
น้องเอากาวลาเทคกินเข้าไปแล้วตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
น้องก็เล่นไปตัวเองก็ทำนั่นทำนี่ไปน้องก็เลยแบบกินเข้าไปนะฮะ
ผลการชนสูตรก็ตรงกันกับที่แพทย์ระบุออกมาบอกว่าระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เพราะว่าน้องกินกาวเข้าไปมันแข็งในคอหายใจไม่ออกก็เลยขาดใจตาย
ขณะที่แม่บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพที่แม่กับญาติเดินทางไปรับศพ
ที่ห้องศพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเอาไปบำเพ็ญกุศลกันต่อ
ทุกคนก็ทำใจไม่ได้เพราะว่าน้องแค่ขวบเดียวเองนะเพิ่งจะคลอดออกมาเองนะครับ
ความคืบหน้าตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับพี่เลี้ยงแล้วนะครับในข้อหากระทำการอันประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็จะมีการสอบสวนส่งฟ้อง
รวมทั้งฝากขังที่ศาลจังหวัดธนบุรีต่อไปครับ